น้องฮายจุติมานะคะเมื่อวานก็เพิ่งรับปริญญาไป
มารับที่หอการค้านี่เองใช่นะคะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันแห่งวันดีของน้องเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องฮายนะคะพร้อมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นบัณฑิตป้ายแดงจากมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ
จบจากคณะนิเทศศาสตร์สาขากลยุทธ์การตลาดดิจิทัล โอ้โห

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของน้องค่ะ
เพราะว่านี่คือปริญญาใบแรกที่ใช้เวลาในการเรียนถึงสี่ปีครึ่ง
ก็คือมีบางช่วงต้องดอบไปด้วยนะคะ
ล่าสุดนะคะน้องฮายก็ได้เปิดใจถึงความสำเร็จในครั้งนี้ว่า
หายเหนื่อยมากเพราะตนเนี่ยทำงานด้วยเรียนด้วยควบคู่กันไปค่ะ

ตอนนี้นะคะขอโฟกัสเรื่องงานวงการก่อนพร้อมทิ้งท้าย
ขอบคุณแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้สาวไฮประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ค่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ได้ปริญญาใบแรกนะคะมาให้ครอบครัว
แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ขอทำงานก่อนนะคะ
ขอทำงานแบบเต็มตัวแบบเต็มที่ทุ่มเทกับงานสุดไปเลยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮายก็เต็มที่ให้กับการเรียนด้วยแล้วก็การทำงานด้วยค่ะ
นะคะก็คนเก่งแล้วก็แบบว่าคุณภาพจริง
อย่างหนึ่งนะน้องฮายเนี่ยเขาก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนเหมือนกันนะ
ช่วงโควงโควิดน้องก็ทำขนมจีบขายช่วยเหลือครอบครัวด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่คุณภาพของวงการนี้เหมือนกันนะคะ